ส่วนเรื่องกรณีที่เกิดไฟไหม้ในหมู่บ้านกฤษดานครสามสิบเอ็ด
แล้วก็ถล่มลงมาเนี่ยนะคะวันนี้ทางวิศวกรโยธาแล้วก็สำนักงาน
ทวีวัฒนาลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ ขณะเดียวกันทางญาติของผู้เสียชีวิต
ก็มีการทำพิธีเชิญวิญญาณนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ค่ะ กฤษฎานครสามสิบเอ็ดนะครับพุทธมณฑลสายสามนะครับ
เป็นบ้านหลังขนาดใหญ่นะครับ นาทีชีวิตขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ในหมู่บ้านกฤษฎานคร สามสิบเอ็ด เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร

ทับกู้ภัยที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ภายใน
ปฏิบัติการค้นหาร่างผู้ประสบภัยเริ่มต้นขึ้นทันที

ค้นหาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสี่คน
และผู้พักอาศัยในบ้านหนึ่งคน
ระดมสรรพกำลังอุปกรณ์เครื่องจักรหนักลงพื้นที่

ปฏิบัติการค้นหายาวนานกว่า ยี่สิบหก ชั่วโมง

กระทั่งแปดนาฬิกาวันที่สี่เมษายน
พบร่างกู้ภัยวีรบุรุษที่สละชีวิตในกองเพลิง
ประกอบด้วยนายธนพบประภัย
นายสมัญญานินทง นายอัธพลท้วมทอง

ท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้เป็นพ่อวัยแปดสิบปี
วันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางไปจุดเกิดเหตุอีกครั้ง

นายสมัญญา นายอัธพล และนายสุทัศน์
โดยทางครอบครัวได้เตรียมผ้าไตรสามชุด
เครื่องเส้นไหว้และดอกไม้ทูบเทียนไปทำพิธี
นายอัธพลอาสาสมัครดับเพลิงที่เสียชีวิต
ซึ่งกำลังมีลูกน้อยวัยหกขวบ
วันนี้ลูกสาวเพิ่งรับรู้ว่าพ่อของเธอเสียชีวิต
บอกว่าหากเป็นไปได้ไม่อยากให้พ่อต้องทำงานที่เสี่ยง

โมนานจำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าป๊าป๊าเก่งมาก

ก็บอกว่าป๊าป๊าเป็นอะไรตาย

หนูก็บอกว่าป๊าป๊าไปดับไฟนะป๊าป๊าโดนตึกตึกทับนะอะไรอย่างนี้
แต่ป๊าป๊าเก่งนะคือหนูบอกเขาแค่ว่าให้เขาจำไว้อย่างหนึ่งว่าป๊าป๊าเขาเก่งมาก
ถ้าโมนาคิดถึงป๊าป๊าโมนามองท้องฟ้าไว้นะคะ
แล้วก็ยิ้มให้ป๊าป๊านะเขาก็ทำตาม
คุยก็คุยก่อนที่จะเกิดเหตุหนึ่งวัน
ก็คือตอนกลางคืนก็ทักมาบอกว่าขอรูปลูกหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูเป็นคนทักเฟสไปว่าขอรูปลูกหน่อย
เขาก็ส่งรูปโมนาค่ะนั่งอยู่บนรถกระบะดับเพลิงมาให้
หนูก็ยังด่าเขาเลยบอกว่าไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่านี่แหละสวยสุดแล้วสวนมึงเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าขอให้เขาเกิดมาได้ลูกบอกนะคะว่า
ถ้าโมนายขอเทวดาได้โมนาอยากให้ป๊าป๊าเกิดมาอีกรอบนึง

รงรักคิดรักษาการหัวหน้าฝ่ายโยธาสำนักงานเขตทวีวัฒนา
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ระบุบ้านหลังดังกล่าวมีการยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้าง
และมีวิศวกรควบคุมงานอย่างถูกต้องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ
จ้าของบ้านมีการยื่นขอก่อสร้างดัดแปลงเพิ่มเติมอีกครั้ง

วิศวกรโยธาเขตทวีวัฒนาเข้าตรวจสอบร่วมกับตัวแทนเจ้าของบ้าน
ที่มาขออนุญาตเข้ารื้อถอนอาคาร
เมืองต้นจะต้องเข้าไปล้อมพื้นที่เพื่อป้องกันความปลอดภัย
จากนั้นจะลื้อถอนแผ่นเหล็กและสิ่งของที่นำมากู้ภัย
ส่วนจะใช้เครื่องมือหนักในการลื้อถอนหรือไม่นั้น
ต้องประเมินในพื้นที่โดยรวมด้วย
สำหรับการลื้อถอนจะประสานร่วมกันกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อเข้าตรวจสอบสาเหตุการเกิดเพลิงไม่ประกอบด้วย
หลังพยานระบุว่ามีแสงเพลิงเกิดจากชั้นหนึ่งของบ้าน
ส่วนบ้านใกล้เคียงที่ได้รับความเสียหายเจ้าของบ้านพร้อมซ่อมแซมให้
ส่วนการถล่มของอาคารจะเกี่ยวกับโครงสร้างของบ้าน
หรือความร้อนหรือไม่นั้นยังไม่สามารถยืนยันได้
ซึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมหรือวสท.
ประสานขอตัวอย่างก้อนคอนกรีตที่เกิดเหตุไปตรวจสอบ
หาการทนความร้อนแต่ยังไม่สามารถนำไปได้
ต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าพื้นที่ก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน